ตอนนี้มาดูอีกข่าวหนึ่งบ้างค่ะคุณผู้ชม

ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ
ก็สั่งแล้วเพื่อเป็นการสั่งย้ายทั้งสองฝ่ายเลย
ไม่ให้ปฏิบัติการไม่ให้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นการลดการปะทะกัน

คุณผู้ชมสองคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะ
คือคลิปแรกเนี่ยก็เป็นตอนที่หมอกำลังโวยวาย

เพราะว่าเจ้าหน้าที่จัดคิวห้องผ่าตัดเนี่ย
ก็เป็นไป จัดคิวได้ไม่ใช่อย่างที่หมอต้องการ

พยายามช่วยกันระงับอารมณ์คู่กรณี

ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยมีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก

เกิดขึ้นในโรงพยาบาลรัฐนะคะ
เป็นโรงพยาบาลในจังหวัดอำนาจเจริญ

คุณหมอเป็นหมอสูตินารีแพทย์

เหมือนจะเข้าไปทำร้ายพยาบาล
ที่พยาบาลมีหน้าที่จัดคิวห้องผ่าตัด
เพราะว่าหมอได้แจ้งเอาไว้แล้ว
ว่าจะมีคนไข้พิเศษที่ฝากท้องเอาไว้
แล้วจะต้องผ่าตัดคลอดตามเลิก

ด้วยความที่ห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลรัฐ
เขาก็มีคิวอยู่แล้วแล้วห้องผ่าตัดในคิวเต็ม
ดังนั้นมันก็เลยไม่เป็นไปตามที่

แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการดิวพิเศษ

ว่าถ้าเกิดว่าอยากคลอดตามเลิกเวลานี้
วันนี้เลิกดีเอาจ่ายเงินพิเศษให้กับคุณหมอ

แต่ว่าพยาบาลเนี่ยเขาไม่ได้จัดไว้ให้เพราะว่ามันเต็มอะไรอย่างนี้

ก็เลยจะต้องมีคิวผ่าตัดเป็นไปตามคิวที่

ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลอำนาจเจริญ
ถ้าคุณพร้อมสภาการพยาบาลก็พร้อม

เพราะว่าเป็นการปกป้องสิทธิ์ของพยาบาล
พลนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญก็มีการเรียกประชุมผู้บริหารของโรงพยาบาล
หลังจากเมื่อวานนี้ประชุมไปแล้วมีการเรียกสองฝ่ายมาพูดคุยไต่สวนข้อได้จริง
โดยในแพทย์ประภาษณ์ก็บอกว่าได้สั่งการให้ย้ายคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
คือย้ายคุณหมอไปปฏิบัติหน้าที่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจริง
ส่วนพยาบาลย้ายจากห้องผ่าตัดให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่แผนกผู้ป่วยนอกซะเลย
แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาความขัดแย้งเบื้องต้นก่อนเอาทั้งสองคนออกไปก่อน
เพื่อให้ตั้งกรรมการสอบสวนทั้งหมดให้เสร็จภายในเจ็ดวัน

ทีนี้การสอบสวนเรื่องของสาเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ได้สอบสวนก็พบว่าทั้งสองฝ่ายนะ
ทั้งคุณหมอสูทั้งพยาบาลก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะใช้คิวห้องผ่าตัด
แต่ว่าห้องผ่าตัดมันมีไม่พอไงคะคุณทัศนัยคุณผู้ชมเลยจะต้องรอคิว
ต้องการจะผ่าตัดคลอดจากการฝากพิเศษ
อันนี้จากการตรวจสอบก็พบว่าคนไข้เคสนี้เนี่ย
รอคลอดอยู่ที่โรงพยาบาลหลายวัน
แล้วก็ถึงกำหนดคลอดพอดีก็เลยเข้าคิวรอผ่าตัด
ส่วนไอ้เคสที่มีการแทรกคิวเนี่ยเป็นเคสของผู้ป่วยฉุกเฉิน
ที่มีความจำเป็นต้องผ่าตัดโดยด่วน
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายคือพยาบาลและหมอ
อาจจะสื่อสารกันคลาดเคลื่อนก็เลยเกิดความเข้าใจผิด
ประกอบกับพอเข้าใจผิดแล้วคุมอารมณ์ไม่ได้
ก็เลยมีปากเสียงกันมีการเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้มีการลงไม้ลงมือจะทำร้ายกันนะ

ส่วนพยาบาลเองก็ให้ออกจากห้องผ่าตัด
มาอยู่ที่ ห้องผู้ป่วยนอก
อันนี้ก็เป็นการจัดการความขัดแย้งเบื้องต้น
ต่างคนต่างมีเหตุผลเพียงพอ
ที่จะเอาเคสมาทำในเวลาใกล้เคียงกัน
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของ
ก็เรียกว่าความมีน้ำใจต่อกันนะ
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันมีคิวเวลานี้แล้วฉันจะยืดหยุ่นไม่ได้

ซึ่งเพื่อไม่ให้เกิดเป็นความขัดแย้งกันในองค์กร
แล้วก็ระหว่างวิชาชีพทางต้นสังกัด
เขาก็เลยมีการย้ายคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะ
ทั้งทางคุณหมอทั้งทางพยาบาล
แล้วก็บอกว่าขอร้องให้ทุกสาขาวิชาชีพ

ไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นเจ้าหน้าที่ส่วนอื่น
หากเคารพให้เกียรติกันเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
เพราะว่าการโยกย้ายบุคลากรทางการแพทย์ไปทำงานด้านอื่น
มันจะไม่เพียงพอต่อการรักษาประชาชนที่เจ็บป่วย
รวมถึงก็มีการพูดด้วยนะคะเรื่องของการฝากพิเศษ
บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับกรณีที่เกิดขึ้นในสื่อ
คุณหมอจะผ่าตัดเคสที่มารับการรักษาปกติ
ไม่ใช่เคสฝากพิเศษอย่างที่เป็นข่าว
อันนี้คือทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงนะคะ อืม